มาดูเรื่องราวของคุณตาคุณยาย

หลานชายพิการทางสมองเลี้ยงมาตั้งแต่เกิด
แต่ว่าถูกรถกระบะชนจนเสียชีวิตคาที่นะครับ
แล้วก็ผู้ก่อเหตุหลบหนีลอยนวล
ไม่มารับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่กระทำไปนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมา
บนถนนสายบ้านจานหายโศก
แต่ปัจจุบันยังไม่สามารถจับตัวคนร้ายได้นะครับ
ทำให้นางสาวบุภามีพรฮิริอายุสี่สิบเจ็ดปี
ซึ่งเป็นชาวตำบลบ้านจานอำเภอพุทธไทยสงศ์จังหวัดบุรีรำ
ร้องเรียนผ่านสื่อมวลชนแล้วก็ร้องเรียนไทยรัฐทีวีนะครับ
ให้ช่วยติดตามเรื่องของคดีหน่อย
ให้ติดตามคนขับรถกระบะที่ขับมาชนเด็กชายธนากร
มีพรฮิริหรือว่าน้องโฟอายุแปดขวบ
ซึ่งน้องโฟนเป็นเด็กพิเศษพิการทางสมอง
แล้วก็เป็นหลานชายของเธอนะฮะจนเสียชีวิต
แล้วก็คนขับรถกระบะนี่ขับรถหลบหนีไปต่อหน้าต่อตาเลยนะครับ
คุณยายของน้องโฟนะซึ่งขณะนี้ก็ยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ก็เล่าทั้งน้ำตาแหละบอกว่าพ่อแม่ของโฟเนี่ย
พ่อแม่ของหลานแยกทางกันแล้วไปทำงานต่างจังหวัด
ส่วนยายเองก็เลี้ยงหลานมาตั้งแต่เล็กนะครับ
วันเกิดเหตุคุณตาของน้องโฟเนี่ย
พาน้องโฟข้ามถนนไปซื้อของที่ร้านค้าฝั่งตรงข้ามกับบ้านนี้เอง
โดยซื้อนมให้หลานหนึ่งกล่อง
พอหลานได้นมที่ตาซื้อให้หลานดีใจคุณ
วิ่งข้ามถนนกลับบ้านทันทีเพราะถนนมันก็แค่นี้ใช่ไหมฮะ

ทำให้รถกระบะที่วิ่งมาวิ่งด้วยความเร็ว
ชนจนร่างของหลานกระเด็นเลยนะฮะ

ยายรีบออกมาหน้าบ้านดูตามเสียง
เพราะจำเสียงได้เหมือนเสียงของหลานเนี่ยคุณ

เห็นหลานกระเด็นจากหน้ารถกระบะแบบแคปสีบรอนทอง
ซึ่งเป็นรถกระบะที่มีคอกเหล็กอยู่ด้านหลัง
จากนั้นรถกระบะคนก่อเหตุก็บึงรถออกไปอย่างรวดเร็วขึ้นหนีเลยล่ะฮะ
เมื่อทีนี้ยายกับตาวิ่งไปดู
ก็พบว่าหลานนะคุณเสียชีวิตแล้วนะครับ
คุณยายของน้องโฟบอกด้วยว่าน้องโฟพูดได้แค่สองคำ
เพราะว่าเป็นเด็กออทิสิกนะฮะ
พูดก็คือเรียกเรียกตาเรียกยายได้
หรือคำว่าเจ็บบ่อเจ็บอะไรอย่างนี้ฮะ
หมายถึงถ้าเจ็บป่วยอะไรอย่างนี้เจ็บบอกได้

แต่ทีนี้ยายกับตามาเลี้ยงดู
ยายกับตาพยายามดูแลหลานคนนี้ให้ดีที่สุด
แต่มาเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับ
ใช่หมาขนาดบางคนเขาเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเขายังทำบุญให้แต่ในของเราเป็นคน น่าจะมีจิตสำนึกบ้าง เห็นหรือที่ญาติพี่น้องหรือเพื่อนสนิ
ฝากด้วยนะคะวันนั้นเขาคงจำได้

นึกว่าเห็นใจเป็นความเป็นมนุษย์ของคุณด้วย
ล่าสุดนะครับเรื่องของคดีนั้นนะฮะ
บอกว่าขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ติดตามคดีมาตลอดนะครับ
รวมทั้งดูภาพจากกล้องวงจรปิดก็พบรถคันนี้แล้วที่ก่อเหตุ
คือรถกระบะแบบแข็บสีบรอนทองมีคอกเหล็กอยู่ด้านหลัง
แต่ว่ายังไม่ทราบทะเบียนนะครับเจ้าหน้าที่ได้ติดตามรถคันดังกล่าว
พร้อมกับไล่กล้องวงจรปิดในพื้นที่ใกล้เคียงแล้ว
คาดว่าจะพบรถคันก่อเหตุได้เร็วนี้
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะพาญาติประสานเจ้าหน้าที่กองทุนทดแทน
ผู้ประสบเหตุเนื่องจากเป็นเหตุการณ์ชนแล้วหนี
เพื่อเป็นการขอเงินทดแทนให้แก่ญาติในเบื้องต้นนะครับ
สำหรับร่างของน้องโฟนั้นนะฮะขณะนี้ทางครอบครัว
คือได้ทำการชาปนกิจน้องโฟไปแล้วที่วัดกุฎเทานะครับ
แต่ว่าญาติยังติดใจเรื่องของการทำคดีของเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่นะฮะ